อีกอย่างหนึ่งก็อยากให้คุณผู้ชมใช้เหมือนกัน

ในการขับรถนะคะเพราะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกวี่ทุกวัน
บางทีเราขับอยู่ดีอ้าวมีรถตัดหน้ามาแบบนี้
ได้ยังไงคุณผู้ชมดีไม่ดีเนี่ยนะตายกันเป็นหูเยอะแยะเลย
แต่โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครเป็นอะไรไปดูค่ะ
ต้องบอกว่าแหม่มันเฉียดฉิวจริงๆรถตู้คันนี้คุณผู้ชม ให้คอยดูนะ
โอ้โอ้โอ้โอ้ย นิดเดียว เท่านั้นนิดเดียวเท่านั้น โอ้ โหแล้ว
เฉียวชนกับรถพยาบาล รถฉุกเฉินอะ ใช่
โอ้โหมันเสี้ยววินาทีจริงคือรถตู้คันสีขาวที่อยู่เกาะกลาง
เขากำลังจะกลับรถขณะขณะที่มีรถตู้กู้ภัยในรถพยาบาล
กำลังเปิดไฟหวอมาเลยอุ้ยเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็พยายามที่จะเบี่ยงหลบ
ก็ยังดีที่ไม่ชนแต่ว่าตัวของรถพยาบาลเนี่ยขับไปออกปีนฟุตบาทชนกับต้นไม้อะค่ะ
คือสำคัญนะเขาเปิดไซเรนมาด้วยนะ
ใช่เนี่ยคุณเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะตรงยูเทิร์นก่อน
ถึงโรงแรมไว้อินตำบลราชาเทวะอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ครับ รถตู้กู้ชีพของมูลนิธิร่วมกตัญญูเนี่ย
เขากำลังขับไปรับผู้ป่วยฉุกเฉินในพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิ
กำลังรีบเลยเปิดหวอไปแล้วนะแต่จู่จู่เนี่ยค่ะ
รถตู้รับจ้างไม่ประจำทางคันหนึ่งเนี่ยค่ะกำลังจะกลับรถก็เร่งเครื่องออกมา
ตัดหน้ารถกู้ชีพอะคือเขาก็ออกมาแต่มันเป็นจังหวะที่รถกู้ชีพกู้ภัยของมูลนิธิร่วมกตัญญูกำลังมาพอดีอะค่ะ
ต้องบอกว่าพี่คนขับรถกู้ภัยเนี่ยตั้งสติดีมากนะหักหลบออกไปได้อย่างรวดเร็วแล้วแถวนั้นเนี่ย
ระแวกนั้นรถคันอื่นเห็นไหมคะมีกระบะมีรถโอ้คันอื่นอื่นเนี่ย
เขาก็หลบหลีกพอดีอะมันทำให้เขาฉลับออกไปนะคะ
เฉียวท้ายรถกระบะสี่ประตูของชาวบ้านนิดหน่อยได้รับความเสียหายเล็กน้อย
แต่งานนี้ค่ะเราก็ถามหาต้นเหตุก็คือรถตู้ไม่ประจำทาง
หายไม่หาหาหาไม่เจอขับรถหลบหนีไปแล้วอะ อ๋อเหรอ
ไม่รู้อยู่ไหนยังไงแต่เดี๋ยวคงต้องตามจากกล้องวงจรปิดต่อไปนะ
เรื่องแบบนี้ก็เตือนกันทุกวี่ทุกวัน

คือบอกแบบนี้แล้วกันคือเราเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่ใช้รถใช้ถนน
แล้วก็ในการยูเทิร์นแบบนี้ถ้ารถมันเยอะ

คือบางคนก็เข้าใจได้นะคือบางทีเรารอเลย
รอจะยูเทิร์นแล้วรถมันเยอะมันต้องรอจังหวะจริง
แล้วในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้
อย่างที่เห็นรถฉุกเฉินเขาเปิดไฟเปิดไซเรนมาแล้ว

ใช่แล้วยิ่งรถตู้นะหรือใครขับรถคันใหญ่
ยิ่งต้องรอเลยต้องใช้เวลาเพราะว่ามันต้องมีระยะเวลา
ต้องมีพื้นที่ในการที่จะกลับรถเพราะฉะนั้นเนี่ยใจเย็นเย็น
คุณแม่ชิสาเขาขับรถใหญ่นะเห็นเขาตัวเล็กนี่เขาขับรถใหญ่นะ
ใหญ่กว่ารถผมอีกนะ เออจริง สิบล้ออะ
ล้อคือมีสี่ล้อแล้วอีกหกล้อเป็นล้ออะไร
แหม กะมองถึงอนาคตเผื่อมีลูกเพิ่มเติม
แม้ใครจะไปขับรถมีดาวแบบคุณล่ะ
ปลาดาวไงเอาแปะไว้เต็มรถเลย
เอ้าเนี่ยคุณผู้ชมครับที่มาเล่าให้ฟังเนี่ยต้องฝากเตือนกันไว้

ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวนะจ๊ะ
อยู่กันสองคนก็ยังห่วงเหมือนเดิม